คุณผู้ชมคะมีพนักงานเทศกิจที่เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ด่านตรวจด่านคัดกรองโควิด สิบเก้า
ที่จันดีนครศรีธรรมราชอยู่ดีก็ช็อกแล้วก็เป็นลมหมดสติไปเลยนะคะ ครับ
ถึงขั้นเสียชีวิตเสียชีวิตคาด่านเลยค่ะ
ก่อนหน้าที่จะช็อกแล้วก็เป็นลมเนี่ยค่ะเหมือนกับมีรถคันหนึ่งพยายามที่จะผ่านด่านตรงนี้
แล้วเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะพูดคุยว่าเออผ่านตรงนี้ไม่ได้นะ
แล้วโดนคนขับรถกระบะต่อว่าตำหนิแบบต่อว่าแบบแรง
คาดว่าพนักงานคนนี้ก็เลยเครียดนะคะ
ด้วยความที่ทำงานอย่างตั้งใจมีความตั้งใจทำงานมาก
แล้วกลับถูกด่าถูกตำหนิ ช็อกเป็นลมแล้วก็เสียชีวิตไปเลยอะค่ะ
นี่เป็นจังหวะที่ทุกคนพยายามช่วยชีวิตเจ้าหน้าที่เทศกิจคนนี้นะ

นายวิทยาชัยธรรมค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลตำบลจันดี
อำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
เครียดขณะปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ด่านคัดกรองโควิด สิบเก้า

รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานค่ะ
เรื่องนี้มีคนโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก

ขอไว้อาลัยให้กับนาวิทย์ที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติงาน
มันเป็นเรื่องเศร้าและไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลย
ถ้าเรารู้หน้าที่กฎกติกาและเคารพ
ให้เกียรติคนทำงานกันบ้าง
อย่าเอาแต่ความสะดวกสบายของตัวเองเป็นที่ตั้ง
อะไรไม่ได้ดังใจก็ไม่ดีไปหมด
คนทำงานที่ต้องลงพื้นที่ เขาทำงานเหนื่อยเขาเครียด
เขาก็กลัวจะติดโควิดเหมือนที่เรากลัว
แต่โดยหน้าที่และจิตสำนึกเขาก็มาทำตรงนี้
แค่นี้เขาก็ลำบากมากพอแล้ว
โปรดเข้าใจและให้ความร่วมมือกันเถอะครับ
นี่คือภาพขณะที่นายวิทยากำลังปฏิบัติหน้าที่
ก่อนที่จะเสียชีวิตนะคะคนที่ทำงานด้วยกันบอกว่าขยันมาก
ตั้งใจทำงานมากอะค่ะทีมข่าวก็สอบถามเรื่องนี้เพิ่มเติมอะนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าเมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุ
นายวิทยาประจำอยู่ที่จุดคัดกรองที่ตลาดจันดีนี่แหละค่ะ ครับ
ก็ห้ามรถยนต์เข้าพื้นที่
กรองว่าต้องมีการใส่หน้ากากอนามัยนะ
คนที่มีอาการเสี่ยงไม่ให้เข้าพื้นที่นะ
เพราะพื้นที่ตรงนี้ถูกกำหนดให้เป็นเขตปลอดภัย
ปรากฏว่ามีรถกระบะคันหนึ่งค่ะ
ก็พยายามจะขับฝ่าด่านตรงนี้

ปรากฏว่าคนขับรถกระบะด่านายวิทยาแบบรุนแรงคือด่าแรงมาก
ลงมาจากรถแล้วด่าแล้วกลับขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเลย
นายวิทยาคือเสียใจแล้วก็เครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ก็ออกจากจุดตรวจตลาดจันดีไปอีกจุดหนึ่ง
แถวแถวนั้นมีจุดตรวจรอบตลาดประมาณห้าจุดนะคะ ครับ
จากจุดที่เขาโดนด่าใช่ไหมคะก็พยายามจะไปอีกจุดหนึ่ง
จุดที่สองปรากฏว่านายวิทยาคือช็อก
เป็นลมหมดสติแล้วสุดท้ายเสียชีวิต
คือเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจต่างในช่วงเวลานี้เนี่ย
ท่านต้องเข้าใจนะฮะว่าเขาไม่ได้อยู่ห้องแอร์เย็น

เราซะอีกที่ขับรถมาเนี่ยเรายังขับรถเปิดแอร์มานะ
นี่ฮะแล้วพอมาเจอเหตุการณ์ลักษณะเหมือนกับว่า

ไม่เข้าใจการทำงานเขาก็เครียดใช่ไหมฮะ
แล้วแต่ละคนก็โอ้โหสุขภาพร่างกายก็แตกต่างกันด้วย

มีผู้ที่เป็นลูกน้องของนายวิทยาชื่อว่านายประวิงมณีรัฐนะครับ
ตามตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็เป็นพนักงานกวาดถนนของเทศบาลตะบนจันดีนะฮะ
คือทุกที่เนี่ยเขาต้องให้เจ้าหน้าที่มาช่วยงานกันทั้งนั้นนะฮะ
บอกว่าผู้ตายน่าจะเครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้น

เนื่องจากนายวิทยาเป็นคนตั้งใจทำงานมาก
แล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยเป็นโรคหัวใจ
พอเครียดแล้วทีนี้ก็อาจจะช็อกแล้วก็เสียชีวิต
ในเขตห่วงห้าม แกก็ไม่ให้เข้า พูดไปพูดมาก็มีปากเสียงนิดหน่อยแล้วแก รถกระบะไปจอดแล้วก็เดินมาต่อว่าอีก พอแกสักพักแกนั่งๆก็ช็อกไปเลยช็อก หายไปเลยเสียใจทุกคนนะภูมิใจด้วยที่แก มาเสียในหน้าที่อะ
นายชาญวิจารณ์เกียรติวุฒินนท์นายกเทศมนตรีตำบลจันดีบอกว่า
นายวิทยาเนี่ยตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ประจำด่านตรวจโควิดมากนะฮะ
มาเข้าเวรตั้งแต่ตีห้าทุกวันนะฮะ วันหยุดวัชการก็มานะครับ
ซึ่งทางด่านตรวจต่างเนี่ยเทศบาลเขาต้องระดมเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายมาช่วยกัน
นายวิทยาไม่เคยบ่ายเบี่ยงเลยนะฮะตอนนี้ เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าต้องสูญเสียคนทำงานดีไป
แต่จริงๆแล้วเจ้าหน้าที่และฝ่ายเทศกิจก็ไม่ได้ ไป โต้เถียงอะไรมากมาย
ชี้แจงเขาฟังแต่เขาไม่ฟังก็ด้วยใช้อารมณ์อย่างเดียว
ก็ไปพูดในทำนองว่าไม่มี ป้ายบอกแต่จริงๆมีป้ายอยู่ที่จุดคัดกรอง
เห็นอยู่ป้ายจราจรเป็นป้ายห้ามข้าม เขาก็ยังต่อว่า
ทางภูมิกับการสพชวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสุทัศน์สงสยมท่านบอกว่าเดี๋ยวจะไปรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะฮะ
แล้วจะไปไล่ติดตามคนขับรถกระบะคันนี้มานะครับ
จะได้สอบสวนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถ้ามีความผิดแล้วเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องอาจจะทำให้เขาช็อกจนเสียชีวิตเนี่ย
ก็อาจจะจำเป็นต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีกัน
ก็ต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานกันด้วยนะณตอนนี้นะคะ
คือเขาเหนื่อยทุกฝ่ายฮะ นะครับท่านผู้ชม จริง